จากเหตุน้ำท่วมนะคะ เรายังคงอยู่กันที่สหรัฐค่ะ
ตำรวจมีการเผยแพร่คลิปคลิปหนึ่งออกมาค่ะ
เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็การไล่ล่าตัวคนร้าย
ที่ก่อเหตุโดยการควงปืนแล้วก็บุกเข้าไปในร้านค้าต่าง
แถมยังมีการหลบหนีการจับกลุ่มจนท้ายที่สุดแล้วนะคะคุณผู้ชม
คนร้ายรายนี้ถูกตำรวจวิสามันฆาตกรรมค่ะ
กำลังขับรถไล่ล่าคนร้ายรายหนึ่งนะคะ
หลังจากที่ควงปืนเข้าไปข่มขู่พนักงานร้านค้า

ทั้งร้านกาแฟร้านอาหารรวมทั้งร้านขายสินค้าอีกหลายแห่งนะคะ
ขับหลบหนีตำรวจเข้าไปในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งค่ะ
และจี้ชิงรถแวนอีกคันขับหลบหนีต่อไปอีกค่ะ

แม้ว่าตำรวจจะมีการระดมกำลังสกัดจับทุกเส้นทาง
ก่อนที่คนร้ายพยายามขับรถพุ่งเข้าใส่ตำรวจและเล็งปืนมายังเจ้าหน้าที่
ทำให้ตำรวจต้องเปิดฉากยิงเข้าใส่จนคนร้ายเสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะ
จากการตรวจพบนะคะพบปืนสองกระบอกอยู่กับตัวของคนร้าย
ซึ่งตำรวจก็กำลังเร่งสอบสวนหาสาเหตุและแรงจูงใจของคนร้ายรายนี้
และย้ายตำรวจ สิบสอง นายที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ไปช่วยราชการ
เพื่อเปิดทางให้การสอบสวนเป็นไปอย่างโปร่งใสค่ะ